อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของคนในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ
ไปร่วมพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในจังหวัดตรังเนี่ยเขาจัดขึ้น
เขาจะทำพิธีอันเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองมาประดิษฐาน
แต่ระหว่างที่ทำการอัญเชิญอยู่นั้นเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น
ชาวบ้านถึงกับขนลุกเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะทำยังไงกันไปดูกันค่ะ
มากันที่สำนักสงฆ์ว่าทองตำบลบางศักดิ์จังหวัดตรังนะคะ
ที่นี่เขามีการจัดพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระเกตชัยมงคล
และอันเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองเพื่อประดิษฐานณมนตบขึ้น
โดยภายในพิธีนะคะก็มีญาติโยมทั้งในจังหวัดตรังแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะมาก
จากทางภาคใต้ก็เยอะนะคะสงขลาพัทธลุงสตูน
มาร่วมพิธีกันประมาณสามพันกว่าคนได้นะคะ งานใหญ่เลยค่ะ โอ้โหมาเยอะ
ในพิธีนะคะก็จะมีเหล่าพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมาร่วมสวดมนต์นั่งจิตอธิษฐานทำพิธีอัญเชิญหลวงปู่ทวดว่าทองนะคะ
และในขณะทำพิธีตรงบริเวณใต้ต้นว่าทองขนาดใหญ่อายุร้อยปีที่อยู่กับวัดมันยาวนานแล้ว
แล้วก็มีตำนานเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้วย มีฝนตกเทกระหน่ำลงมาหนักมาก
โอ้โห จู่ฝนก็ตกแต่ฟ้าเปิด
เป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ ฟ้าเปิดฟ้าโล่งแต่ฝนตก
ใช่แล้วค่ะฝนตกแบบฟ้าเปิดอะแล้วก็สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือ
เมื่อเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตะเวนชายแดนเขาช่วยกันทำการยก
คุณผู้ชมดูภาพประกอบนะยกองค์หลวงปู่ทวดว่าทองมาที่บริเวณพิธี
ชายชะกันประมาณสิบคนครับยกหลวงปู่ว่าทองไม่ไหว
คนเลยนะใช่แล้วเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
แล้วก็มีญาติโยมอีกเป็นสิบชีวิตนะคะ
ร่วมกันยกองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ไหวคุณยกไม่ขึ้นยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
ชาวบ้านก็เลยนิมนต์พระครู สังครักษ์ปราโมทปัญญาวุฒโธหรือว่าพระอาจารย์ดำ
สวดขอขมา หลังจากสวดขอขมาถึงสามารถอัญเชิญหลวงปู่ทวดว่าทอง
ประดิษฐานได้สำเร็จแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม พระอาจารย์ดำเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ว่าทองนะคะ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะมีตำนานเล่าขานกันมาหลายเรื่องราวแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของต้นว่าทองขนาดใหญ่หน้าสำนักสงฆ์ที่มีอายุร้อยปี
ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ใช้เป็นที่หลบหนีของชาวบ้านเวลาที่มีโขลงช้างป่าวิ่งมาทำร้าย
ชาวบ้านปลอดภัยตลอดเลย
ก็เลยเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง
อยู่ที่บริเวณต้นว่าทองแห่งนี้
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังตั้งแต่อดีตนะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
อันนี้มันเกิดเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาบอกมันเหมือนปฏิหาร
เกิดขึ้นระหว่างที่เขาทำพิธีคุณเห็นไหมว่า
ชายชะกันที่เป็นตำรวจตะเวนชายแดน

แรงบึกบึนสิบคนค่ะ
พยายามที่จะช่วยกันประคองหลวงปู่ทวด
ขึ้นไปประดิษฐานแต่ว่ายกยังไงก็ยกไม่ขึ้น

อันนี้ก็คล้ายเรื่องของการเคลื่อนย้ายแม่ตะเคียนเหมือนกัน

ต้องขอขมาลาโทษก่อนแล้วก็ถึงจะเคลื่อนย้ายได้
ก็เป็นความเชื่อเนาะของแต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ

ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่ทุกคนนั้นได้เข้าวัด

ใช่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบการร่วมบุญครั้งใหญ่กันนั่นเอง